ความคิดพอหยุดลงปั๊บ

ตกใจตื่นมาเสียนี่
แหม่ เสียดายจัง
เสียดายจัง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

ค่า สี่หมื่น บาท คุณตั๊กสิริพรร้อง ได้ครับ
ไปตีมือหน่อยน้อยน้อยน้อยตีมือกันลูกตีมือตีมือ จ้า
ร้องได้แบบนี้ค่ะชื่นใจค่ะรับแล้วค่ะสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
จากบทเพลงของราชินีลูกทุ่งคนเดียวของประเทศไทยเลยนะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ผู้ชายในฝัน
คุณแม่ร้องได้สี่หมื่นแล้วแต่แบบเหมือนแบบ
ไม่เคยทำอะไรแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
แต่วันนี้คุณแม่ตั๊กมาก็คือตั้งใจอะเนาะตั้งใจอยากให้ได้ตังค์กันกลับไปเยอะตั้งใจขนาดไหนแม่
ก็คือตั้งใจมากอะค่ะเพราะว่าเราอยากช่วยเขาแบบมากเลยอยากช่วยมากเลยค่ะ
พี่ปุ้ยมีสี่หมื่นแล้วอะอีกสามพันเองเท่ากับว่าเรียบร้อยนะจะมีเงินใช้หนี้แบบสบายตัวเบาไม่มีหนี้เลยรู้สึกไงมั่ง
ดีใจครับดีใจมากนะครับดีใจที่สุดเลยฮะตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยครั้งนี้ดีใจที่สุดแล้ว
มีจับมือนะมีจับมือ

บอกเคยนอนไม่หลับเพราะเป็นห่วงเรื่องไม่มีเงินใช้หนี้ ตอนนี้ขาดอีกสามพันเอง รู้สึกไงบ้างพี่?
มีความสุขค่ะดีใจค่ะที่เราไม่ต้องมาแบก อะไรที่หนัก แล้วแฟนต้องทำงานคนเดียวค่ะ มันหลุดไปแล้วอะค่ะดีใจค่ะ
เอาจริงนะพี่น้อยสี่หมื่นสามตรงนี้ ทำงานคนเดียวและกินกันอีกสามปาก
คิดไหมว่าสี่หมื่นสามเนี่ยมันจะใช้หนี้หมดได้ภายในเมื่อไหร่ถ้าไม่มาที่นี่

มันจะไม่ถึงสี่หมื่นก่อนมันก็จะใช้หมดก่อนนะฮะ
กับการที่แบบว่าไม่มีหนี้เลยแต่ต้องทำงานเหนื่อยหน่อยกับมีหนี้อยู่แต่ทำงานเบาหน่อยเลือกยังไงฮะ
เอา ไม่มีหนี้เลยดีกว่า

งั้นก็คือเจตนารมณ์นี้สี่หมื่นนี้กลับไปก็คือ ให้หนี้หมด

แต่ถ้าเกิดได้ติ่งสักนิดนึง มีเงินใช้หนี้สักสี่หมื่นสาม ลงทุนร้านลูกชิ้นอีกสักหน่อย

ต้องอีกก็ต้องอีกเพลง
ต้องอีกเพลงหนึ่งเพราะอีกเพลงหนึ่งมันก็จะเป็นหกหมื่น
หนี้เสร็จแล้วเหลือตังค์ทำรถลูกชิ้นได้ด้วย
หกหมื่นนะตีกันเชียงเลี้ยงหลานเลย
แต่ต้องฟังอินโทรกันก่อนจะได้รู้ว่ายากง่ายและสามารถผ่านมันไปคว้าหกหมื่นได้หรือเปล่า
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
ได้รู้สึกว่ามันจะยังไหลกับหลานอีกเพลงอีกรอบ
อื
คุณแม่ ทำไมดู คะ ครับ

คืออินโทรมาเนี่ยก็รู้สึกแล้วค่ะ
แต่ว่ามันคนละสิริพรนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์คือ

ทีนี้หนทางของคุณแม่ตั๊กก็จะลำบากนิดนึงอะคุณ
เพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยเหลือเพียงหนึ่ง แต่ว่าข้อดีคือมีสองตัวช่วยที่สามารถช่วยได้จริงๆซ่อนอยู่ในนั้นเลยคือเพลงเก่ง เหลือหนึ่งแผ่นป้าย คือตอน
กับข้ามไปเลยข้ามไปเลยก็ไม่ต้องร้อง หกแผ่น เหลือสี่เพราะเลือกไปแล้วสอง
แผ่นในสี่โป๊ะเชะสองแผ่นในนั้นคือข้ามเพลงนี้ไปเลยกับร้องเพลงเก่งของตัวเอง
สองแผ่นที่เหลือคือโทรหาคนรู้จักกับได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อนความเสี่ยงครึ่งครึ่งแม่สองสอง
ตัวช่วยเหลือเพียงหนึ่งแต่ถ้าเกิดเปิดมาตัวช่วยตัวเดียวปุ้งแล้วมันเป็นในแง่ลบ เท่ากับว่าแม่ร้องไม่ได้แล้วจะสูญเสียเงินครึ่งหนึ่งเหลือ
อินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณตั๊กครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งแผ่นนะครับเลือกไปแล้วนะครับ
ก็คือแผ่นที่สามกับแผ่นที่หก
เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้านะครับ
เลือกได้หนึ่งแผ่นแผ่นไหนครับ

ตอนนี้ใช้สิทธิ์เปิดตัวช่วยไปหมดแล้วนะครับ
คุณตั๊กเลือกแผ่นที่สองนะครับ

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับอยู่แผ่นที่สี่

โทรหาคุณนุ้ยนุ้ยเพลงเก่ง

แล้วแผ่นที่คุณตั๊กเลือกนะครับ

เพลงเก่งที่ให้กับรายการของเราไว้

ไส้อ่อน เป็นอะไรกับไส้ อั่ว แม่หิวข้าวเหรอคะ เดี๋ยวก่อน แม่อยากกินสุกี้อ่าใจอ่อน ใจอ่อน โอ้นี่เป็นเพลงเก่งของแม่เหรอ อ่าเป็นเพลงเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่พี่ตั๊กชอบทั้งเนื้อหาและทำนอง แล้วก็เอ่อเจ้าของเพลงร้อง
ชอบนิดหน่อย

ถ้าจบเพลงแล้วทำได้

ได้รถทอดลูกชิ้นด้วย

คาถาอะไรที่มีอะงัดออกมาให้หมดเลยนะ

ปุ้ยนะนั่งทำไปนะลูกอืมโอเค เอาละครับ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงที่สี่เพลงมาครับ

เล็กนา ชายตาม

จีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพาเก็บเอามาสนใจ
แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว
ชายคนนี้มีดีอะไร เจอหน้ากันทีไร หัวใจ สั่นรั
โอ้ใจ เอ๋ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เพียงเขายิ้มอยู่
ก็เพลอตัวรักเขาแล้วสิ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่
ดังและแข็งโดนไฟนะสิ ไม่ทันเอาค้อนทุบตี
ก็อ่อนไป
เอง